ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
เมื่อวานนี้มีหนุ่มวัยสามสิบสี่กับแฟนสาว
เขาทำงานอยู่ที่โคราชแต่บ้านเขาอยู่บุรีรำ
เขากลับไปเที่ยวบ้านที่บุรีรำแล้วก็ไปขอยืมเงิน
คุณตาที่ก็เป็นคนในพื้นที่เดียวกันขอยืมเงินสามพัน
ครับคุณตาอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะคุณตาก็ใจดีจะให้ยืมเงิน
แต่ว่าคุณตาบอกว่างั้นไปธนาคารกันก็ไปธนาคารกัน
แต่เมื่อวานวันเสาร์ ธนาคารปิด
ก็เลยไปถอนเงินไม่ได้งั้นมาดื่มเหล้ากันเลยก็แล้วกัน
อ๋อเหรอ ไม่ได้เงินก็นั่งกินเหล้ากันค่ะ
นั่งกินเหล้ากันสามคนปรากฏว่ากินกันจนเมาอะ
ตั้งแต่สายยันเย็นนะคะพอเมาแล้วทะเลาะกัน
คุณตาเนี่ยไปคว้าอิโต้จะฟันหนุ่มวัยสามสิบสี่
หนุ่มคนนี้เขาอ้างว่านะเขาสู้แล้วเขาก็ไปหยิบมีดในครัว
แทงกลับคุณตาไปแต่ไปโดนจุดสำคัญคุณตาเสียชีวิตนะคะ
ครับแต่เรื่องไม่จบแค่นี้ค่ะหนุ่มคนที่ก่อเหตุเขาก็กลับไปอยู่บ้าน
บ้านแม่ก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละแล้วบอกแม่ว่าไปแทงคุณตา
ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงแม่ก็เลยบอกตำรวจ
ตำรวจตามไปที่บ้านหาไม่เจอ ไปสองรอบหาตัวผู้ชายคนนี้ไม่เจอ
อ๋อเหรอ เขาบอกว่าเขามีมนต์ดำเขาเป็นแบบคาถาเขมรพรางตัวได้
คือบอกว่าตำรวจมาผมก็เห็นตำรวจนี่แหละ ใช่
แต่ไม่เจอตัวคนก่อเหตุเขาก็บอกเขาก็อยู่บ้านนี่แหละ
ผมก็ผมก็ยังเห็นตำรวจมา แต่ตำรวจไม่เห็นผม อ่า ใช่
สองรอบนะตำรวจไม่เห็นอะ ใช่ มาอีกรอบถึงเห็น เออ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกค่ะ
บ้านเลขที่สี่หมู่สี่ตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ผู้เสียชีวิตคือในเรืองเข้าเมืองอายุเจ็ดสิบเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
เสียชีวิตอยู่ประตูหลังบ้านค่ะมีบาดแผลถูกแทงห้าแผล
คนก่อเหตุคือนายธนกฤษเข็มบุภาหรือในต้องอายุสามสิบสี่ปี
ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะในต้องก็ยอมรับว่าเป็นคนทำร้ายตาเรืองจนเสียชีวิตจริงนะคะ
ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะช่วงเช้าเมื่อวานนี้ยี่สิบหกตุลาคมเนี่ยค่ะ
ในต้องคนนี้นะคะกับแฟนสาวที่ชื่อว่านางสาวมารตีแก่นโพหรือหมิว
กลับมาเที่ยวบ้านสองคนนี้เขาทำงานอยู่ที่โคราช
กลับมาเที่ยวบ้านที่บุรีรำ ก็ไปคุยกับตาเรือง ยืมเงินสามพัน กี่รอบ ตลอดเลย
บอกตะเรืองว่ายืมก่อนสามพันเดี๋ยวอีกเดือนนึงมาคืนให้
เรืองก็ใจดีพาไปธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
สาขาอำเภอชำนิแต่ตาเรืองคงลืมไปเมื่อวันวันเสาร์
ธนาคารปิดเบิกเงินไม่ได้ก็เลยอะงั้นกลับบ้านไปกินเหล้ากัน
ก็กลับกันไปบ้านตาเรืองก็นั่งกินเหล้ากันสามคนนะคะ
เรืองในต้องคนนี้แล้วก็แฟนสาวเขาบอกว่ากินเหล้ากันตั้งแต่สายยันดึก
หมดไปห้าขวด ระหว่างที่นั่งกินเหล้านะคะในต้องบอกว่า
เริ่มอยากจะอ้วกค่ะเพราะว่ากินไปเยอะก็เดินออกมาที่ป่าข้างบ้าน
จะไปอ้วกแล้วก็เดินกลับไปที่หน้าประตูบ้าน
ตะโกนเรียกแฟนให้กลับบ้านได้แล้วแฟนสาวเนี่ย
หมิวเนี่ยก็เมาไม่ได้สติอยู่ในบ้านของตาเรือง
จังหวะนั้นค่ะตะเรืองเดินมาเปิดประตูแต่ถืออีโต้มาด้วย
ต้องอ้างแบบนี้นะคะว่าตาเรืองเองก็เมาถืออีโต้มาด้วย
แล้วก็เถียงกัน คือในต้องบอกว่าก็จะลากแฟนสาวกลับ
เพราะแฟนสาวเมาแล้วแต่ตาเรืองก็ไม่ยอมให้แฟนสาวของในต้องกลับ
ก็อาจจะเห็นว่าเมาแล้วให้นอนอยู่ที่นี่เลยก็แล้วกัน
ก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้แหละค่ะตะเรืองเนี่ยมีอิโต้
เรืองก็จะฟันในต้องในต้องก็สู้สู้กันอยู่อย่างนั้นอะ
แต่ด้วยความเมาหนักทั้งคู่ตาเรืองอายุเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบอะค่ะ
เสียหลักล้มลงไปนอนกับพื้นในต้องก็เลยวิ่งไปหยิบมีดปลายแหลมในครัว
คล่อมเลยทีเนี้ยแทงตะเรืองไปห้าแผล
แล้วก็ลากแฟนสาวกลับบ้านแต่ตาเรืองโดนแทงไปที่จุดสำคัญด้วยอะค่ะ
ตาเรืองก็เลยเสียชีวิตห้าแผลเนี่ยนะคะโดนไปที่อกซ้ายสามแผล
ครับแต่ว่าไปถูกจุดสำคัญก็คือใต้ราวนมซ้ายตัดคั่วหัวใจ
อืมที่กลางตัวเนี่ยมีอีกแผลหนึ่งแล้วก็ชายโครงด้านขวาอีกหนึ่งแผล
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะตาเรืองถูกแทงไปห้าแผลแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
โอ้โห แต่ถ้าจะสู้คดีว่าป้องกันตัวมันก็ต้องไปดูพฤติกรรมในการป้องกันตัว
ว่าป้องกันแบบสมเหตุสมผลไหมเกินกว่าเหตุหรือเปล่า นี่แทงเข้าไปห้า
ห้าแผลจนเขาตายอย่างนี้มันจะป้องกันตัวหรือเปล่า
ที่สำคัญก็คือที่เกิดเหตุก็มีคนตายมีผู้ต้องหา
แล้วก็อีกคนนึงก็เมาหลับค่ะเนี่ยฮะก็เป็นการกล่าวอ้างของทางคนก่อเหตุนะครับ
ซึ่งทางผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าพอแทงตาเรืองจนแน่นิ่งไปแล้ว
ตัวเองก็กลับไปที่บ้านแล้วบอกแม่ว่าเพิ่งแทงตาเรืองมา
แต่ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเดี๋ยวจะรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้าน
ค่ะนะครับอ่าตอนห้าทุ่มครึ่งตำรวจก็มาที่บ้านนะ
ก็เจอกับแม่ของในต้อง แม่บอกว่าลูกชายรอมอบตัวอยู่ข้างบนบ้าน
ตำรวจขึ้นไปบนบ้านเมื่อคืนนี้นะปรากฏว่าไม่เห็นฮะ
ตอนตีหนึ่งครึ่งตำรวจกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่เห็นผู้ต้องหามาหาที่บ้านเนี่ยไม่เห็น
จนวันนี้ตอนเช้ามาใหม่ถึงเจอ ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ย
อยู่ที่บ้านเนี่ยคือก็ไม่ได้ หนีไปไหนเพราะว่าตัวเองก็ยังเมาอยู่อะ
ค่ะ ตำรวจมองไม่เห็น อยู่ในสภาพเมาอยู่ เออ

แต่ฉันบอกมันอยู่ข้างบนที่ตำรวจไปหาไม่เจอ ตำรวจไปหาไม่เจอตำรวจเลยถามว่าต้อง แกน่ะมีของดีหรือเปล่าทำไมไป
หาตั้งสองครั้งถึงไม่เจอเลยเจ้าของเนี่ยหัวเราะใช่ไหมก็ตู้พาไม่มีอะไรนะมีแต่มีแต่ตู้เฉยๆนะมัน
ก็ไปนั่งเฉยๆอย่างนี้นะมันบอกตำรวจว่าผมนั่งเฉยๆผมไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าทำไมตำรวจหาผม
เห็นตำรวจถามว่าแกมีของดีหรือเปล่าถึงหาตัวไม่เจอ ค่ะขึ้นไปบนบ้านไปหาสองครั้งนะคะ แต่ไม่เจอ อ๋อตำรวจขึ้นไปบนบ้าน
แต่ก็ลูกชายน่ะเห็นตำรวจอยู่แต่ตำรวจไม่เจอตัวตัวคนที่นั่งอะ แล้วมาเรียกตะโกนเรียกกันเหรอคะ ก็ไม่ตะโกนเรียกหรอกค่ะที่นี่ฉันก็ไปฉันก็เลยถามเลยตำรวจถามฉันว่านี่ยายยายน่ะอย่าซุกซ่อนฉันไม่ซุกดอก กลางคืนตอนดึกนี่ไม่เจอไม่เห็นเลยจนมาเห็นตอนเช้าถึงจับตัวได้
ต้องวันนี้บอกนะครับบอกว่าที่ตำรวจไม่เห็นตัวเขาเนี่ย
เพราะว่าตัวเขาสวดคาถาเขมรอืมเป็นคาถาแคล้วคลาดอ่า
ตอนที่ตำรวจขึ้นมาบนบ้านเนี่ยในต้องบอกว่าเห็นตำรวจนะ
ตำรวจเนี่ยมาสามคนเนี่ยค่ะมองไม่เห็นผมเองอะ
ผมก็เห็นอยู่ตำรวจมาสามคนเนี่ย
ให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้อยากรู้จริง
แค่เนี้ย
กี่รอบอะสวดกี่รอบหรือสวดตลอดเลย รอบเดียว รอบเดียว

ให้ตำรวจจับเพราะแม่เหรอ ผมมามอบตัวเอง มอบตัวเองเลย
แต่ตอนแรกนี่ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะครับ ตำรวจขึ้นไปกี่คนอะ
สามคน สามคน นี่ แต่ว่าก็ไม่รู้เชื่อได้ขนาดไหน
เพราะเมาหนักมากตอนที่ตำรวจไปจับก็คือยังเมาหนักมากอยู่นะ
ตอนเห็นอะ ไปนอนแอบซุกอยู่ตรงไหนหรือเปล่าทำไม
คาถามันสั้นอย่าง แล้วก็ท่องท่องครั้งเดียวด้วยอะ นะคะ เออ
คาถานี่สั้นมาก เออแต่ทีนี้ค่ะอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือแฟนสาวของคนก่อเหตุ
หมิวอะค่ะหมิวเขาเลยเล่าให้ฟังว่าปกติกับคนก่อเหตุเนี่ย
ก็เป็นแฟนกันนะทำงานก่อสร้างกันอยู่ที่โคราช
กลับมาเที่ยวบ้านได้สองวันตั้งใจจะไปยืมเงินตาเรืองอืม
เมื่อคืนไม่รู้เรื่องเลยหมิวบอกหมิวเมา ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ยินเสียงแฟนนุ่มตะโกนเรียกให้กลับบ้านด้วยไม่รู้เรื่องว่าเขาฟันกันจนตายอะ
อืมเขาบอกเขาเมาขนาดนั้นก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าตาเรืองจะถึงขั้นเสียชีวิตจากการสอบสวนนะคะก็คาดว่าก็เกิดจากความเมาแล้วค่ะ
ครับแล้วก็บวกกับอาจจะความหึงหวงด้วยที่ตะโกนตามให้มิ้วกลับบ้าน
มิวไม่ยอมกลับบ้านตาเรืองผูจาไม่ดีใส่เมากันหมดนะคะทั้งสามคน
ก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้นจากความขาดสติด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวให้ตำรวจสอบอย่างละเอียดเดี๋ยวก็รู้ว่าตกลงแล้วเป็นอย่างที่ผู้ต้องหาอ้างกันหรือเปล่า